เวลาที่เขาบอกว่าเรื่องขี้หมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กใช่ป่ะ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมจากเรื่องขี้หมาชกกันจนตาย
ไม่ได้พูดเกินจริงจริงค่ะเพราะอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้คุณลุงอายุจะเจ็ดสิบปีแล้วโดนต่อย
เห็นไหมเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วค่ะที่เบลออยู่เนี่ย
ลุงชนะเดชประหารฆ่าศึกนามสกุลนะ
แต่ว่าลุงเสียชีวิตอยู่ริมถนนสายลำปางงาว
ขาขึ้นเขตเทศบาลนครลำปางอะค่ะแล้วก็สภาพศพคือโดนโชกจนน่วมหมดเลย
แล้วก็เจอด้ามเหล็กเจอพลั่วเหล็กใครทำลุงอะ
คนที่ทำลุงก็คือนายอัศวินวัฒนโชคอายุห้าสิบสี่ปี
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้หนีนะ
ยังนั่งรอมอบตัวอยู่กับตำรวจ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองลำปางเนี่ย สอบเบื้องต้นนาย
อัศวินคนก่อเหตุแหละก็รู้ว่าลุงชนะเดชกับลุงอัศวินเนี่ย
จริงเขาก็เป็นเพื่อนบ้านกันแต่ก็หมางกันมานานแล้ว
เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของฝั่งลุงอัศวินเนี่ย
จูงหมาออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน แล้วลุงชนะเดช ครับ
ผู้เสียชีวิตนะนะตอนนั้นก็ตอบว่าอย่าเอาหมามาเดินเล่นแถวนี้ดิ

แล้วหลังจากนั้นนะพอแม่จูงหมาไปแบบนี้
แล้วโดนต่อว่าใช่ไหมแม่ก็คงมาบอกลูกแหละ
พอลูกรู้ลูกก็เลยมาต่อว่าทำให้ฝั่งลุงชนะเดชเองก็ไม่พอใจ
แล้วก็เกิดระหองระแหงกันตั้งแต่ตอนนั้น
ทีนี้คนก่อเหตุพอเขาจูงหมามาเดินเล่นอีกเนี่ย
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันกับลุงชนะเดชอีก
ชนะเดชก็ถือพลั่วเหล็กมาเลยมาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วฝั่งลุงอัศวินเองก็ป้องกันตัว
ก็เลยชกลุงชนะเดชไปชกหน้าชกหัวชกตามร่างกาย
มันกำเอาไว้มันเอาพัววางผมเปียพัวเอาพัวเข้ากันมันตีโดนแขนนี่มัน เพราะว่ามันเอาหนังสติ๊กยิงแม่ผม นั่นน่ะยิงทุกวัน โอ้นี่ค่ะคือคนก่อเหตุที่
ไปชกคุณลุงชนะเดชจนตายเนี่ยนะคะตำรวจก็นำตัวไปสอบสวน หาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เห็นไหมจากเรื่องขี้หมาท้ายที่สุดคือตายเลยนะคะ